ของการคลายเครียดความบันเทิงก็มาจากการกินก็มี

ใครที่ดูตลอดข่าวไปด้วยหาอะไรกินไปด้วยก็จะนึกถึงเมนูง่าย
นมกาแฟหรือน้ำเต้าหู้อุ่นไหมคุณผู้ชม
พูดถึงน้ำเต้าหู้แล้วดิฉันขอแนะนำร้านนี้เลยเด็ดจริงเลยค่ะ
น้ำเต้าหู้คาเฟ่คุณชนะคุณใบตอง
เคยได้ยินคำนี้เอามาผสมกับร้านน้ำเต้าหู้

แล้วเพิ่งเปิดใหม่สดร้อนด้วย
แต่ไม่ธรรมดาไม่เหมือนที่อื่นก็คือว่า
เขานำน้ำเต้าหู้มาผสมกับเครื่องดื่มต่าง
เอาอย่างเช่นอะไรน้ำเต้าหู้ชาไทย
ชาเขียวใช่ไหม น้ำเต้าหู้ผสมชาเขียวใช่น้องใบตอง ยังมีน้ำเต้าหู้โกโก้ เออ
น้ำเต้าหูกาแฟก็มีใครชอบเผือกก็กินน้ำเต้าหู้เผือก
ชอบเผือกค่ะ เออสั่งเอาเลยตามอัธยาศัย ทุกคนจริงผมชอบไปกินเผือกด้วยอร่อยดี

ส่วนราคาเริ่มต้นเมนูละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชม
แต่ถ้าหากว่าคุณอยากเพิ่มเครื่องเนี่ยลูกเดือยมี ทับทิมกรอบมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณผู้ชมค่ะอ๋อใส่ได้ค่ะ
เพิ่มสิบบาทนะเลือกสรรตามความชอบเลยเหมือนกับเครื่องของรวมมิตรน่ะของหวานน่ะ

เออเอาแล้วแต่เลยคุณผู้ชมเพิ่มสิบบาทเท่านั้น
แล้วนอกจากนี้ค่ะใครนะที่ยังเป็นวัยสรุ่น

แล้วไม่แค่นั้นคุณยังมีน้ำเต้าหู้ปั่นเครื่องรวมปังเย็น

เป็น signature ของร้านเลยนะคุณ อู้น่าทานน่าทานเอาเราไปถามเจ้าของร้านคุณรอยนีบาโดนะคะ คุณรอย

หันมาทานน้ำเต้าหู้เยอะๆเพราะว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยนะคะทำมาจากถั่วเหลืองซึ่งก็เป็นโปรตีนจากพืชให้ประโยชน์มากมาย
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนน้ำเต้าหู้แบบเดิมมาเป็นรูปแบบใหม่
ไม่จำเจแล้วก็ยังตอบโจทย์คนรักสุขภาพด้วย

ก็แนะนำกันไปอะไรของกินน่าอร่อยหรือว่ามีไอเดียดีเราก็เล่าสู่กันฟังนะคะ
คือดิฉันเป็นคนชอบทานน้ำเต้าหู้ใช่ไหม

แล้วบางร้านเขาจะมีอย่างนี้ ใช่ไหม
เอาชาไทยเย็นมาใส่น้ำเต้าหู้แทนนมนมสด